ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฟันศีรษะเสียชีวิต
ตำรวจเนี่ยตามจับตัวคนร้ายให้ได้หน่อยนะฮะเพราะว่าคือ
แม้น้องชายเนี่ยชอบดื่มเหล้าขี้เหล้านะแต่พี่สาว
บอกน้องไม่เคยมีพิษภัยกับใคร

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุขิตพุทธล่าชื่อเล่นชื่ออ่อง
อายุสี่สิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างคันนาบ้านวังประโดตำบลวังใหม่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ในสภาพที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในมือก็กำถุงยาเส้นเอาไว้ด้วยนะฮะมีมวลยาเส้นอยู่ด้วยนะครับ
มีร่องรอยเขียวช้ำที่ตาแล้วก็ใบหน้ามีแผลถูกฟันกลางศีรษะยาวประมาณสิบเซนติเมตร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพ
เนี่ยได้รับแจ้งเหตุค่ำเมื่อวานนี้นะครับหนึ่งพฤศจิกายน วันนี้คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะเป็นป่าอ้อยแบบนี้ฮะห่างจากถนนสักห้าร้อยเมตร
ตรงจุดที่เจอศพยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นดินนะครับ ห่างไปสักห้าสิบเมตร
จะมีผ้าใบคล้ายเปื้อนเลือดเนี่ยนะฮะ ห่อเสื้อผ้าอยู่สามตัวนะครับเป็นเกงยีนเสื้อคอกลมแขนยาว
ที่ตกอยู่ข้างร่องน้ำนะครับ เราได้คุยกับ พี่สาวของผู้ตายนะฮะพี่สาวของอ่องนะครับ
เธอบอกว่าน้องชายเนี่ยพักอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนาแต่ทุกวันจะแวะมาหาเธอที่บ้าน
ไม่เช้าก็บ่ายหรือไม่ก็เย็นนะฮะ แล้วก็ให้ดูกล้องวงจรปิดนะฮะว่าล่าสุดเนี่ย
นี่อ่องน้องชายมาหาเธอแล้วก็หลานที่บ้านช่วงหนึ่งทุ่ม สามสิบเอ็ดตุลาคม ค่ะ
จนสี่ทุ่ม นะฮะแต่เวลาในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ตรงกันนะฮะ จนนู่นฮะสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็เดินกลับไปนอนที่บ้านที่กลางทุ่งนาของเขา
ซึ่งอยู่ห่างสองกิโลเมตร บ่ายเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาเธอ ถามว่าอ่องมาหาหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่มีคนฆ่ามันตายแล้วเหรอ นี่เป็นคลิปตอนที่ตามหาน้องชายนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาบอกอองมาหรือเปล่า แล้วบอกไม่ใช่มีคนฆ่ามันตายแล้วเหรอ
เธอกับน้องคนเล็กก็ขับรถตระเวนหาอ่องเนี่ย ตามหมู่บ้านตามที่พักตามคันนาต่างนะฮะ
แต่ไม่เจอครับ นี่ตอนที่ไปหานะฮะ เพราะก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอ่องไม่มาที่บ้าน
แล้วทำไมมีคนพูดแปลกบอกไม่ใช่มีคนฆ่ามันตายแล้วเหรอ
ถามชาวบ้านที่กำลังตัดอ้อยที่เจอศพคนแรกเนี่ยจนรู้ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิต
อยู่ห่างจากบ้านกลางทุ่งนาห้าร้อยเมตรคาดว่าต้องถูกคนเนี่ยชกต่อยทำร้ายก่อน
แล้วใช้มีดฟันอาจไม่พอใจน้องชายที่ไปขโมยไก่ขโมยเหล็กหรือขโมยของเก่า
ไปขายก็ได้เพราะผู้ใหญ่บ้านเคยบอกว่ามีคนเคยไปร้องเรียนกับผู้ใหญ่บ้าน
หรืออาจจะเพราะน้องชายชอบดื่มเหล้านะดื่มเหล้าขาวเป็นประจำเวลาเมาชอบ
เดินตะโกนเอะอะโวยวายตามท้องถนน อาจจะไปเผลอปะทะคารมกับใคร หรือไปด่าทอใครเข้า
จนเขาไม่พอใจหรือเปล่าแต่ยืนยันว่าอ่องน้องชายของเธอไม่เคยมีพิษภัยกับใคร
คือจะไปสู้ใครได้อะพี่สาวบอกแค่ผู้หญิงผลักเนี่ยยังล้มเลย ทำงานก็คือ
รับจ้างทั่วไปเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ แล้วก็ชอบไปขอข้าวหลวงพ่อที่วัดกินเป็นประจำ
ตอนนี้อยากให้ตำรวจช่วยจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องเธอให้ได้โดยเร็ว แต่โดยส่วนตัวพี่นะไม่ใช่ประเด็นชิงทรัพย์หรอกฆาตกรรม ฆาตกรรมนี่คือฆ่าตรงจุดนั้นหรือพี่ว่าลากมาทิ้งตำรวจบอกไหม เอ่อก็ประมาณว่าแบบ
แล้วก็ตามมาฆ่าประมาณนี้ค่ะวันนี้เราก็ไม่ได้รู้จักจะสงสัยใครแล้วค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้มันก็มันกว้างอยู่ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้จะสงสัยใคร
ตอนนี้เราก็คือเราต้องรอคุณตำรวจอย่างเดียว
ทีนี้ทางพี่สาวของอ่องเขาพูดถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเออโทรมาถามอะไรอยู่เนี่ยนะฮะคุณออสซี่ดนลวีก็เลยไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะฮะ
ผู้ใหญ่ มัชชุพรธารแพน นี่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อกลางดึกสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
วันนั้นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอาบน้ำอยู่ที่บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เจอศพเนี่ยสองร้อยเมตร
ได้ยินเสียงในอ่องเนี่ยตะโกนบอกพ่อใหญ่ฆ่าผมทำไม รุ่งขึ้นก็เลยโทรหาพี่สาวของในอ่อง
ก็ยังพูดหยอกบอกเออลองไปตามหาดูนะไม่ใช่ว่ามีคนฆ่ามันตายไปแล้วเหรอ
ก็เห็นเขาแบบมาตะโกนอยู่แถวนั้นว่าแบบนี้ จนช่วงเย็นมีคนแจ้งมาบอก อองเนี่ย เสียชีวิตแล้วจริง
ก็เลยโทรไปแจ้งพี่สาวอ่องอีกครั้งหนึ่ง ที่ชาวบ้านสงสัยว่าในอ่องอาจไปขโมยไก่
ไปขโมยของเก่าแล้วก็ถูกเขาทำร้ายจนเสียชีวิตเรื่องนี้ยังไม่มีใครฟันทง
แต่ยอมรับว่ารู้สึกผิดสังเกตชาวบ้านอยู่สามคน เพราะว่าที่เขาไปเจอศพแล้วดูเร่งรีบ
ไม่พาญาติไม่พาผู้ใหญ่บ้านไปดูศพแค่บอกว่าเจอศพนะอยู่ตรงนั้น มันผิดปกติ
ถ้าคนที่ไปเจอศพคนแบบอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องบอกเจออยู่ตรงนี้แล้วรีบพาไปดู ค่ะ
แต่นี่มาบอกว่าเจอนะอยู่ตรงนั้นนะแล้วรีบหนีไปเลย
ได้ยินมันพูดว่า พอพูดตามภาษาบางทีก็ร้องเพลงน่ะ ทีนี้มันก็เงียบหายไปเลยน่ะ
นี่แหละก็เลยเอกใจว่าก็โทรหาวันรุ่งขึ้นใช่ไหมประมาณบ่ายโมง
ก็เลยโทรหานึกว่านึกว่าเป็นอะไรไหมไปหาดูหน่อยสิ
ก็พูดเล่นกันไม่ใช่เขาฆ่ามันตายแล้วบอกทำไมมันไม่มากินข้าวอย่างนี้นะ
มันเคยมากินข้าวใช่ไหมล่ะถ้าไม่กินข้าวมันก็เดินเดินพูดอยู่ตามทุ่งนา
มันก็ได้ยินเสียงใช่ไหมลักษณะเขาไม่บอกเราว่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้ไปดูพระ
เขาไม่พาไปดูไหมเขาไม่พาไปดูเลย

นี่ลุงประกาศแกบอกว่าอย่างนี้แกอายุหกสิบปีแล้วชาวบ้านในหมู่บ้าน
แกบอกห้าโมงเย็นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาอยู่ในบ้าน
แล้วลูกชายชื่อวิราชมาบอกว่านี่ขวามือนะลูกชาย
มาบอกพ่อบอกนี่ไปเจอผู้ชายนอนอยู่เหมือนกับเป็นศพเลยนะ
อยู่คันนาใกล้กับไร่อ้อยของพวกเรานี่แหละเจอตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
ก็เลยบอกแม่แม่คือนางอ่อนสาแล้วก็บอกอาด้วยอาคือนางเทียนทองที่ไปตัดอ้อยด้วยกัน
แต่แม่ไม่เชื่อบอกกับลูกชายบอกอย่ามาเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะ
เจอตั้งแต่บ่ายนะเมื่อวานจากนั้นทั้งหมดก็ตัดอ้อยกันต่อ
เพราะคิดว่าวิราชเนี่ยเขาโกหกวิราชเองก็ไม่กล้าเข้าไปดูใกล้
จนกลับมาบ้านช่วงเย็นห้าโมงเย็นนี่
ประกาศแกบอกวิราชก็มาบอก ลุงประกาศแกก็เลยชวนคนรู้จัก
ชื่อเกษร ขี่จักรยานยนต์ไปดู อ่าแล้วก็ไปเจอแสงอีก
แสงกำลังทำนาอยู่แถวนั้นก็เลยเอ้าไปด้วยกันสามคน
เราไปด้วยกันจะได้มีพยาน ไปถึงก็เจอศพผู้ชาย
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่จริงแล้วก็เห็นตรงกันว่า
น่าจะคือในอ่อง ก็เลยรีบออกมาจากที่เกิดเหตุ
เพราะนิสัยของในอ่องเนี่ยถึงเมาโวยวายแต่
ไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยมีปัญหากับใคร
ที่ลักษณะคือนายอ่องนะ เสียผาเขาว่า
ทุกคนก็จะรู้ลงก็เมนว่านายอ๋อง

แล้วคุณลุงก็แบบว่า

แกก็ บอกว่าเนี่ยแกไปเจอเท่านี้แหละแล้วแกมาแจ้งแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านมั้งเนี่ย
แล้วก็แกก็ไม่ได้เข้าไปอะไรแค่นี้
จากนั้นนะฮะคุณออสซี่ก็ไปที่วัดบุญเต็มศรีวิชัยนะครับ
ได้คุยกับท่านเจ้าวาดวัดบุญเต็มศรีวิชัยนะฮะ
ที่ว่าทางพี่สาวบอกปกติอ่องเขาจะมาขอข้าวพระที่วัดกินอยู่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าอ่องเนี่ย ในอ่องเนี่ยฮะ ชอบมานั่งคุยกับพระในวัด
แล้วมาขอข้าวกินเกือบทุกวันอย่างหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้ว
อ่องอาจจะดูบ้าๆบอๆหน่อยนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเสียสตินะ
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเป็นคนขยันด้วยซ้ำใครจ้างให้ทำอะไรก็ทำหมด
บางทีก็ไปเก็บสายบัวมาขายก็มี นะฮะ บางทีขายไม่หมดนี่หลวงพ่อบอกอัตมาก็ช่วยซื้อก็มี
ถ้าเขาขายของไม่หมด เวลาเมาก็มีโวยวายบ้างแต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นเกลียด
เวลาเมาแล้วเข้าไปบ้านใครก็โดนไล่ออกมาก็ยกมือไหว้ขอโทษ
มีด่ากลับกันบ้างถ้าถูกด่าแรง ส่วนเรื่องขโมยของก็พอรู้
แต่มันก็ไม่น่าถึงขั้นฆ่ากันตายเอาเป็นว่าตอนนี้
จ้าวาดวัดบุญเต็มศรีวิชัยวัดในพื้นที่ อยากจะวิงวอนไปถึงคนก่อเหตุให้ออกมามอบตัว
เพราะยังไงก็หนีไม่รอดหรอก นะแล้วก็อยากให้ ในอ่องนี่ถ้าเกิดยังไงจะมาเข้าฝันหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อบอก ค่ะ
ได้บอกว่าใครเนี่ยเป็นคนทำร้ายในอ่องจนเสียชีวิต
ก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะว่าตอนนี้